น้องใบตองก็เคยไป อ้าวใครไม่เคยไปอย่างผมจะพาไปที่ เกาะคำชะโนดไปดูบรรยากาศที่นั่นกันหน่อยนะครับ เออ เคยไป เคยไป ไปบ่อยด้วยค่ะ
โอ้ยคนเยอะแต่ทุกคนเนี่ยเขาก็มาด้วยใจที่ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของที่นี่ ดีมาก
โอ้ยิ่งช่วงนี้บอกเลยไปกันเยอะหยุดยาวดิเนาะ คนเยอะนะ
แล้วยิ่งวนหลูบกลับมาอีกรอบนึงแล้ว ใช่ไหม กี่วันนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่ะยี่สิบกว่าๆแล้ว
ใกล้เข้าสู่วันแห่งความหวังก็ต้องไปกัน
หน่อยไปขอโชคขอลาบความเป็นสิริมงคลนะครับ
โดยเฉพาะที่หน้าศาลพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ตรงนี้เนี่ยคนเยอะมากนะครับมาคงมาขอพงขอพรกัน
แล้วก็เหล่าสาธุชนเขาก็ทำการเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ไม่ได้เอามาโทรหาใคร เอามาถ่ายรูป เอาทำอะไร
ต้นอะไรอะตรงนี้ต้นมะเดือยักษ์ไง
โอ้โหถ่ายกันเพียบเลยแหละครับได้รูปกลับไปสมจิตสมใจ

ค่ะหลายมุมด้วยนะดูสิ คุ้มนะมาแล้วคุ้มนะ

แล้วคุณดูสิครับเวลาเขาซูมเข้าไปเนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นเป็นอะไรแต่เขาก็มีความเชื่อนะว่า
เห็นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เห็นอะไร เห็นมดค่ะเห็นไหม มด
ว่ากันไปนะมันแล้วแต่จินตนาการแต่เห็นชัดก็คือมันมีมด

แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่พ่อจ้ำเขาทำพิธีเนี่ย
เห็นไหมตรงนี้จะต้องมี
ซุปตาเซเลปประจำถิ่น
นี่วันนี้เปลี่ยนชุดสวยนะ
ดูที่มือแล้วกันจะต้องมีมือที่แบบว่ายกมามีเท่านี้นิ้ว

เป็นท่ารำ เออนี่เห็นไหมตัวอ่อนมากเลยอะ

ก็ว่ากันไปนะครับเป็นช่วงวันหยุดยาวคน

แต่ผมก็อยากจะชื่นชมที่นี่อย่างหนึ่งนะ

แล้วก็รองรับจำนวนผู้คนที่เขาไปเนี่ย

แต่ก็ยังมีมาตรการที่ดีแล้วก็เข้มงวดนะครับ

เลยนะคะเพราะคนไปเยอะก็ต้องช่วยกันดูแลแหละ